ผมจะพาคุณผู้ชายทั้งหลาย
ปัสสาวะแบบวัดใจ
ดูซิว่าคุณผู้ชายที่ดูเราอยู่นั้น
จะกล้าปัสสาวะที่นี่ไหม
โดยที่จะมีคนอีกมากมายยืนดูคุณอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

เขาเรียกว่าห้องน้ำวัดใจชายสุดท้าทาย

คือกระจกใสมากเห็นไหมเออ

คือต้องบอกว่าข้างในเห็นข้างนอกชัดเจน

ถูกต้องแต่คุณคิดสภาพดูว่าสมมุติ

ผมจะเห็นคนไปยืนมุงดูของ
มันคือส่องกระจกด้วยไงทำเป็นกระจกไว้ให้ส่อง

เอาอารมณ์อารมณ์คนอยู่ข้างใน
สมมุติยืนปัสสาวะอยู่ผู้หญิงมายืนถ่ายรูป
ก็คือมายืนจ้องแบบนี้อยู่

แต่อารมณ์มันคือผู้หญิงอยู่ข้างนอกไง

แล้วคนปัสสาวะไปอีกคนนึงเช็ดอยู่อย่างนี้
มันก็จะแบบปัสสาวะออกเปล่าอะไรอย่างนี้นะ

เขาบอกว่ามันทำให้แบบมีเอกลักษณ์ของห้องน้ำที่นี่

บอกว่าหนุ่มจะตกใจ

แต่ข้างนอกมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่แบบว่า
คนข้างในจะมองเห็นข้างนอกจะมองไม่เห็นเนี่ย
คนก็ไปส่องดู ส่องทำไม

เรื่องของห้องน้ำวัดใจ
มาเข้าห้องน้ำเนี้ย เอาจะได้มีผู้ชมไง เออจะรู้สึกแบบว่ามีผู้ชมไง ทำไมอะ เอาอยากโชว์โชว์ไปเลย แต่ผมอยากให้เปลี่ยนโถแบบเป็นโถโล่งๆอะ ไม่ต้องมีโถแบบเนี้ย ใช่ไหมใช่ไหม ใช่
อันนี้วัดใจด้วยวัดดวงด้วยนะคุณ
วันดีคืนดีเอ้ากระจกลอกจ้ะ
ก็เห็นโชว์กันไปนะฮะไปเข้ากันได้ที่ดรีมเวิลด์นะครับ